สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับไปดูผลงานของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเอาชนะฮังการีไปแบบขาดลอยนะครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกไซปรัสครับนัดแรกครับ
ไซปรัสครับ สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกลุ่ม บี ทีมชาติไทยอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก
เตะเกมนัดแรกหลังจากเก็บตัวฝึกซ้อมมานานสองเดือน
พบกับฮังการีนะครับอันดับที่สี่สิบสามของโลก
นาทีที่สิบเท่านั้นครับทัพชาวาแก้วนะครับ
นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ขึ้นนำก่อนครับ
หนึ่งต่อศูนย์สุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะครับ
เปิดบอลไปที่เสาไกลแล้วก็เป็นทางด้าน
รัติการทองสมบัตินะครับสอดเข้ามาชาร์จจะเจาะลูกนี้เข้าประตูไปครับ
จากนั้นในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะครับ
มิรันดาครับสุชาวดีนินธรรมรงค์นะครับ
พาบอลแหวกจากตรงกลางตรงนี้แล้วก็จ่ายต่อให้กับอรไทยศรีมณีครับ
ยิงลูกนี้เข้าไปไทยนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ครึ่งหลังไทยยังเล่นดีกว่าครับนาทีที่ห้าสิบครับ
สุดารัฐชูชื่นเปิดบอลข้ามแนวรับจังหวะนี้มาแล้วก็เป็นรัติการครับ
ตามสกิดบอลลูกนี้เข้าประตูไป
ก็ทัพชาวาแก้วนำห่างถึงสามประตูต่อศูนย์
เท่านั้นไม่พอนะครับนาทีที่แปดสิบหก
ไทยครับมาได้ประตูปิดท้ายจากมิรันดานะครับ
ก็จบเกมครับไทยชนะฮังกอรี่ไปสี่ประตูต่อศูนย์
เก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จนะครับส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน
อิตาลีชนะเม็กซิโกไปห้าประตูต่อศูนย์ครับ
หลังจบเกมนะครับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนครับ
หัวหน้าภูมิสอนบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็กล่าวว่า
กอร์ที่ออกมานั้นถือว่าไม่เกินความคาดหมายนะครับ
เพราะว่าทีมนั้นสามารถพาบอลได้ถึงแดนบนก็มีโอกาสทำประตูเยอะ
แล้วก็เรื่องของทีมนั้นมีการฝึกในการเข้าทำเนี่ย
รูปแบบนะครับก็ทำให้เกมนี้นั้นมีสกอร์ที่น่าพึงพอใจ
ส่วนที่ต้องปรับปรุงก็คือการดึงจังหวะในการเล่น
แล้วก็การอ่านสถานการณ์และการเปลี่ยนเกมจากรุก
แล้วก็แก้ไขปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมในเกมต่อไปนะครับ
สองนัดต่อไปก็มีวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ
เม็กซิโกและวันที่สี่มีนาคมนะครับ สิบแปดนาฬิกาเหมือนเดิมก็คือไทยเจอกับอิตาลีครับ
มาดูฟุตบอลชายกันบ้างนะครับความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
โคชโตยศิริษักยอดญาติไทยเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็ออกมาเปิดเผยว่าได้ส่งรายชื่อนักเตะจำนวน สามสิบ คนให้กับทางสมาคมไปยื่นขอทำวีซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันไชน่าครับ สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นรายการพิเศษเก็บคะแนนฟีฟ่านะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคมที่ที่ประเทศจีนนะครับ
กันอย่างแน่นอนนะครับยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับไทยพบกับจีน
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีส่วนอีกคู่นะครับก็อุซเบย์เจอกับอุรุกวัยนะครับ
แล้วจากนั้นครับวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมผู้แพ้จะมาชิงที่สามนะครับ
ในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีและผู้ชนะนะครับก็จะไปชิงชนะเลิศกัน
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีติดตามได้กับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ไปดูความขึ้นไหวของธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายของ
โยโกฮามาเอฟมารินอสนะครับก็สลัดอาการบาดเจ็บ
กลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับหลังจากมีอาการกล้ามเนื้อขาซ้าย
นั้นฉีกตั้งแต่ในวันที่แปดกุมภาพันธ์

ก่อนที่จะมีการทดสอบร่างกายเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าเจ้าอุ้มก็มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะกลับมาร่วมทีมนะครับ
อย่างไรก็ตามธีรทรเองก็น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมเจลิก
ที่สองที่โยโกฮามาเอฟมารินอสจะเปิดบ้านพบกับเวลกาตะเซ็นไดสุดสัปดาห์นี้
แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เจ้าอุ้มเนี่ยจะมีชื่อประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ในศึกลูวันครับ สองพันสิบ
ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนซาโดเลซัปโปโรทีมของชนะทิพย์สงกระสินในวันพุธที่ หก มีนาคมครับ